คุณผู้ชมคะมีเด็กผู้หญิงอายุแค่เก้าขวบเองค่ะ
เขาก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
ไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยแม่ของหนูเนี่ยนะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนตาย
แล้วเอาศพของแม่ไปฝังดินเอาไว้ บอกว่าฝังเอาไว้ตั้งสี่ห้าปีแล้วเนี่ยค่ะ อืม

ตอนนี้น้องเก้าขวบถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแปลว่าน้องเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่อายุสี่ห้าขวบอะแล้วน้องจำได้อะ
แล้วไปบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ลองดูนะคะลองไปขุดจุดที่หนูน้อยคนนี้บอกอะ ครับ
ขุดอยู่หกชั่วโมงสุดท้ายเจอโครงกระดูกมนุษย์จริงจริง เจอโครงกระดูกมนุษย์แล้วก็มีเสื้อผ้าหลุดรุ่ยอยู่อะค่ะ โอ้โห
เนี่ยค่ะตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนศุกร์
นำรถขุดดินนะคะไปขุดหาร่างของนางสมนึกอายุยี่สิบสองปี
จุดตรงนี้คือสุสานสว่างผลตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองค่ะ
นางสมนึกเนี่ยหายตัวไปเกือบห้าปีแล้ว แล้วที่ไปขุดตรงนี้ก็เพราะว่าเด็กหญิงเอนามสมมุตินะคะ
ลูกสาวของนางสมนึกที่ตอนนี้อายุเก้าขวบเองไปบอกกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
ว่าแม่ถูกพ่อเลี้ยงอายุสี่สิบเก้าปีทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แล้วเอาศพไปฝังไว้ที่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่ขุดอยู่หกชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่เจอคือเจอโครงกระดูกแล้วก็มีเสื้อผ้าแบบ ขาดรุ่งริ่งอะนะคะ
แล้วก็ต้องเชิญสามีและแม่ของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำ สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก็นำร่างของภรรยาไปฝังเอาไว้จริง เพราะว่าเมื่อก่อน เช่าห้องอยู่แถวนี้
แต่เขาบอกว่าภรรยาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ ไม่ได้แบบถูกทำร้ายร่างกายถูกฆ่า ครับ
ฐานะที่บ้านยากจน ไม่มีเงินทำศพก็เลยเอาศพไปฝังเลยนี่นะคะ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตอายุหกสิบสามปีบอกว่า ลูกเขยเนี่ย ก็ เคยมาได้เสียกับลูกสาวคือเหมือนกับแอบได้เสียกัน
ไม่ได้แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วพอลูกสาวแม่หายตัวไปถามลูกเขยตั้งหลายครั้งว่าลูกสาวแม่หายไปไหน
ทำไมไม่บอกล่ะว่าเออประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไม่มีเงินทำศพแล้วเอามาฝังตรงนี้ ลูกเขยไม่พูด ไม่บอกอะไรเลยจนคิดว่าอยู่ดีเอาหายตัวไปตั้งห้าปีอะ อ่า
ยายยายเป็นอะไรคนตายอะ เป็นแม่
เป็นแม่ แล้วยายไม่รู้

ลูกตายไปนานแล้ว แล้ว ไม่รู้หรอก
ยายรู้ได้ไง ตำรวจ
เข้าไป อ่า
เขาบอกว่าไง เขาเอาโทรศัพท์ถ่าย
ดู อืม ลูกลูกป้าหายไปไหน
ยัง หายมานานแล้วปี
ห้าปีแล้ว เหตุจากการฝังก็คือ

ทำศพ ไม่ได้ไปทำร้ายเขาแต่เพียงว่า

ธิตวัฒน์สุริยฉายรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า

มีอาชีพขายดอกไม้และรับจ้างทั่วไป
ทุกวันก็จะพาเด็กหญิงเอ

แล้วก็มาอ้างว่าเด็กหญิงเอดื้อ

ก็พาเด็กหญิงเอไปฝากไว้
ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าบางละมุง

ครับ แต่จากปากคำที่เด็กที่ให้มาเนี่ยเด็กบอกว่าแม่ของตัวเองตายแล้ว ครับ แต่ถูกพ่อเนี่ย ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายแล้วก็เอามาฝังเด็กอายุเก้าขวบแล้วก็ค่อนข้างที่จะพูดจาฉะฉานนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องจริง

ว่าใช่ของนางสมนึกที่หายตัวไป
เมื่อห้าปีก่อนจริงหรือเปล่า

อาจจะแจ้งข้อหาได้ข้อหาค้ามนุษย์ด้วยซ้ำ

ข้อหาอื่นเดี๋ยวรอตรวจสอบนะคะ

นางสมนึกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ไม่มีเงินทำศพแล้วเอาศพมาฝังจริงไหม

อายุเก้าขวบต้องรอทางสหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ

แล้วก็ตำรวจเขาไม่ได้เมินเฉยละเลย

หกชั่วโมงแล้วเจอจริงใช่ไหม

คือคุณแม่ก็ไม่ได้ไปแจ้งคนหาย ใช่ไหม ใช่
ถ้าตัวสามีใหม่นี้จะมาบอกว่าโอ้โหอุบัติเหตุ